ทีมชาติไทยครับไฮไลท์เลยครับเพราะว่า วันพรุ่งนี้ครับ
เกมสำคัญครับ จะต้องเจอกับอูซเบกิสถานในการลุ้นเข้ารอบ
ก็เป็นเกมชี้ชะตานะครับแข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มวันอาทิตย์
สุริยาสิงหมุ้ยแบ็คซ้ายคนสำคัญหายเจ็บ
กลับมาลงฝึกซ้อมได้แล้ว โค้ชโย่งวรุษศรีมะคะครับ
หัวหน้าผู้สอนก็เชื่อว่าอุสเบกิสถานจะไม่เปลี่ยนแปลงทีม
เพราะว่าหลังจากจบรอบแรกจะมีเวลาพักสามวัน
หากว่าตัวหลักพักนานจะส่งผลต่อทีมขณะที่สุภาชัยใจเด็ด
กองหน้าซุปเปอร์ซับที่ยิงไปแล้วสองลูกให้กับทีมไทย
มีโอกาสนะครับจะลงเป็นตัวจริงแต่ต้องเช็คอาการเจ็บขาหนีบก่อน
ส่วนเรื่องของเสียงวิจารณ์หลังจากจบเกมที่เสมอกับบังคลาเทศ
โค้ชโย่งบอกเลยนะครับว่าเข้าใจความรู้สึกของแฟนบอล

โทษนัดที่แล้วด้วยแล้วก็นัดหน้าจะทำให้ดีที่สุดครับ ส่วนทีมบอลหญิงครับของเราก็ลงฝึกซ้อมโดยเน้นไปที่การจบสกอร์และความแม่นยำในการรับส่งบอลก่อนจะเจอกับเวียดนามในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย
ซึ่งเป็นเกมชี้ชะตาในการเข้ารอบ แปด ทีม
พรุ่งนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
โดยมิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงกองหน้าลูกครึ่งไทยอเมริกัน
ก็บอกนะครับว่าทุกคนพยายามจะแก้ไขปัญหาจากเกมนัดแรกที่แพ้ให้กับญี่ปุ่น
ในเรื่องของการจบสกอร์จะเพิ่มความเด็ดขาดให้มากขึ้น
ส่วนตัวเธอนั้นยังไม่เคยเล่นกับทีมชาติเวียดนาม
ซึ่งการเดินทางมาครั้งนี้ก็หวังจะเอาชนะเวียดนาม
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมเข้ารอบต่อไปครับ

มีการประกบคู่แบ่งสายการแข่งขันประเภทต่อสู้แล้ว
ซึ่งน้องเทนนิสครับพาณิพักษ์วงพัฒนกิจ
เหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมส์แล้วก็เป็นแชมป์โลกนะครับ
หลายสนามเหลือเกินนะครับถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ
ขณะนี้เต็งหนึ่งเลยครับในรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัมนะครับ
ได้บายในรอบแรกเข้ารอบสองรอพบกับ
ผู้ชนะระหว่างทิธาเนียฟาจริน
หูยู่ติงของไต้หวันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้ารอบแปดคนจะพบกับทางคังโบราของเกาหลีใต้ที่เคยแพ้ในรอบแรกของศึกชิงแชมป์เอเชียก่อนที่จอมเตะเกาหลีจะคว้าแชมป์
หากว่าพาณิพักษ์ผ่านด่านนี้ได้ก็มีลุ้นคว้าเหรียญทองสูงครับ
เทควันโดประเภทต่อสู้จะเริ่มแข่งขันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะครับ